ส่วนเหตุการณ์นี้ก็ชายคลั่งที่ขอนแก่นค่ะแต่เหตุการณ์นี้น่ากลัวก็เพราะว่า
คลุมคลั่งคนนี้มีปืนยาวออกมาอารวาสโวยวายนะคะจนตำรวจต้องเข้ามาควบคุมตัวค่ะ

ควบคุมตัวชายคลั่งคนนี้ชื่อว่านายอดีศรอายุสามสิบห้าปี
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพคือตำรวจต้องกดหลังเอาไว้
ไม่ให้ผู้ชายคนนี้ขยับตัวเพราะเขามีปืน พี่อุ๋ยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เขามีปืนแบบขึ้นลำกล้องพร้อมยิงอะ คือพร้อมยิงแล้วคลั่งด้วยอะ อุ้ย
มันน่ากลัวนะคะ ตำรวจควบคุมตัวค่ะไปค้นในบ้านค่ะ
มีปืนยาวจุดสองสองกระบอกหนึ่งกระสุนปืนสิบเอ็ดนัดและยาบ้าหนึ่งเม็ด
สิบเอ็ดนัดเลยเหรอกระสุน ค่ะ มีกระดงกระดาษอุปกรณ์สำหรับการเสพอะ
เป็นกระดาษฟอยอะค่ะยึดไว้เป็นของกลางและตรวจปัสสาวะ
นี่ดูปืนเขานะคะแล้วปัสสาวะม่วงค่ะ น่ากลัวมาก
ยาบ้าหนึ่งเม็ดนะครับแล้วก็ลูกกระสุนปืนขนาดจุดสองสองอยู่แปดนัดนะครับ
อยู่บริเวณชั้นสองของลิ้นชักเก็บของนะฮะ
มีครับมีแกงไม่มา มีอุปกรณ์การเสพ เดี๋ยวเราไปตรวจไปตรวจยาตรวจตรวจตรวจ มีซอยได้ยึดได้หมดเลย
จ้าหน้าที่ก็เลยนำกำลังเข้ามาระงับเหตุนะคะ นี่ค่ะคือผู้ก่อเหตุสุดท้ายเนี่ยก็ยอมรับว่าเสพยา
ก่อนหน้านี้ทะเลาะกับภรรยาเอาปืนมาขู่ภรรยาแล้วก็มาโวยวายอยู่หน้าบ้าน
ปืนทำไมหาง่ายกันจริงผู้ก่อเหตุบอกว่าอุ้ยมันง่ายจริง
เหรอ นี่ไง ในเว็บไซต์ขายปืนเยอะแยะ เนี่ยปืนเขาซื้อมาจากในเว็บไซต์ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะ อ้างว่าป้องกันตัวค่ะพี่อุ๋ย ซื้อมาทำอะไร ป้องกันตัว
อ้างว่าซื้อมาป้องกันตัววันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่เกิดเหตุนะคะ
เป็นร้านรับซ่อมซื้อขายมือถือเป็นย่านที่มีแบบเด็กคนแก่มีโรงเรียนติวหนังสืออะไรแบบนี้
ย่านคนเยอะอะค่ะพอไปถึงมีญาติของผู้ก่อเหตุออกมาจากร้าน
บอกว่าขอไม่ให้ข้อมูลอะไรนะไม่พร้อมจะให้ข้อมูล
เราก็เลยต้องไปถามจากชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์นะคะ
ก็เลยได้ข้อมูลมาว่าก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงเอะอะโวยวายก็ไม่ได้คิดอะไร
พอเวลาผ่านไปเอ๊ะผู้ชายคนนี้เหมือนยิ่งอลวาดหนักกว่าเดิม
เพราะพูดคนเดียวคล้ายคนเมาก็เลยตัดสินใจแจ้งตำรวจ
ชาวบ้านบอกว่าเอาจริงนะพูดกันตรงเลยว่าตำรวจจับไปแล้ว

เพราะไม่รู้จะปล่อยมาแล้วก็วนเวียนก่อเหตุซ้ำอีกเมื่อไหร่ เมายาเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังรู้สึกไม่ปลอดภัยนะพี่เพราะคิดว่าน่าจะมีการประกันตัวออกมาเนาะอะไรอย่างเงี้ยอืมก็ไม่รู้ว่าเขาถูกประกันตัวออกมาเนี่ยเขาจะจะแก้ไขตัวเองได้ไหมหรือเขาจะเป็นแบบเดิมเงี้ยความน่ากลัวมันก็ยังอยู่อะพี่เขา
ใจไหมคะเพราะว่าคนเมายาแล้วแหละอย่างที่ที่ข่าวที่ออกมาตลอดเวลาทุกคนก็ทราบอยู่ว่า

เราไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรไปถึงตรงจุดไหนอะไรอย่างนี้
แล้วคนที่อยู่รอบข้างผู้บริสุทธิ์

นี่ค่ะเหมือนที่ผู้เห็นเหตุการณ์ท่านนี้บอกคือเรื่องจริงเลยนะคะ
คนอื่นเขาเดือดร้อนแล้วเป็นแหล่งชุมชนคนเยอะ

สุดท้ายตำรวจแจ้งข้อหาเรื่องของการมีปืน
เครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และข้อหาเกี่ยวกับยาเสพติดนะคะก็คือยาบ้าค่ะ
เรื่องของการครอบครองยาบ้าและเสพยาบ้า
ควบคุมตัวส่งฟ้องศาลจังหวัดขอนแก่นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ

คือยาบ้าก็หาง่ายปืนก็หาง่าย

จับไปแล้วแล้วยังไงได้ประกันตัวออกมาหรือติดคุกไม่นาน
กลับมาจะมาวนเวียนก่อเหตุซ้ำอีกหรือเปล่า